กระบี่นะคะแต่ว่าคราวนี้พาไปดูภาพหาดูยาก
ที่หาดูได้เฉพาะช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ
ที่ชายหาดเกาะห้องที่กระบี่คุณผู้ชมดูนั่นนั่นคืออะไร
เนี่ยค่ะชายหาดตื้นแบบนี้มีฉลามหูดำโผล่เป็นสิบตัวให้เราได้เห็นนะคะ
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้โอ้โหรู้สึกดีใจค่ะรีบถ่ายไว้เลย
แล้วเราก็ได้เห็นแบบนี้เป็นบุญตามากนะคะเพราะอะไรช่วงนี้เขาปิดเกาะไง
โควิดระบาดไม่มีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำไปรบกวนเขา
เขาก็เลยมาไหว้อวดชมกันแบบนี้นะคะแต่ละตัวก็ยาวสักประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง
ว่ายไปไหว้มาแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะฉลามหูดำเท่านั้นนะคะ
จะบอกว่าอีกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะเช่นปลากระบอกปลาสลิดหินปลาสลิดบ้างเขียวเหลือง
ปลากระทงไหว้ขึ้นมาให้เราได้เห็นแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าฉลาม
แล้วก็ฝูงปลาหลากหลายชนิดนี้เริ่มเข้ามาตามแนวชายหาดในทะเลของเกาะห้อง
มากขึ้นเนื่องจากว่าไม่มีกิจกรรมทางทะเลไงไม่มีคนไปเที่ยวนั่นแหละ
ทะเลสงบทะเลสงบเสร็จปุ๊บเราก็ได้เห็นความสวยของทะเลแบบนี้นะคะ